ชาวบ้านไปพบกระดูกปริศนาถูกฝังอยู่ในสวนมะม่วง
คาดกันว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเป็นนักโทษ
รู้ได้ยังไงล่ะว่าผู้ตายเป็นนักโทษ
เพราะว่ากางเกงของผู้ตายลักษณะคล้ายกับกางเกงนักโทษ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะจุดที่ชาวบ้านไปพบกระดูกเนี่ย
ก็คือบ้านร้องหวายผาดตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เห็นไหมคะชาวบ้านกู้ภัยต้องช่วยกันแบบนี้แหละค่ะ
ช่วยกันลงแรงตัดต้นมันสับปะหลังที่เจ้าของที่ดินเนี่ย
เขาปลูกแซมไว้ในสวนมะม่วงเนื้อที่ตรงนี้กว่าสิบไร่นะคะ
ห่างไกลจากบ้านผู้คนแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่พบกระดูกปริศนาในท้องร่องค่ะ
เห็นไหมฮะขุดมาแบบนี้ค่ะคนที่ไปพบกระดูกคนแรกเนี่ย
ชื่อว่าคุณลำเภยลีปลาอายุสี่สิบเก้าปี
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วตัวเธอเนี่ย
อยู่ที่ตำบลหินลาดอำเภอวัดโบดนะแต่มาช่วยสามีของเพื่อน
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนตรงนี้สองสามเดือนจะมาดูสักครั้งหนึ่ง
เพราะบ้านเนี่ยอยู่หินลาดด้วยกันแต่ระหว่างที่มีการตัดต้นมันสับปะหลัง
ไปได้เพียงสามต้นเท่านั้นแหละค่ะเจอดีเลยไปพบกระดูกตอนแรกเนี่ย
คิดว่าเป็นกระดูกสุนัขกระดูกหมาแต่พอดูอีกทีเอ๊ะ
ทำไมมีเสื้อผ้ามีเหล็กดามกระดูกก็เลยคิดว่าใช่แน่
กระดูกคนแน่ค่ะนี่เห็นไหมเหล็กดามกระดูกแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณลำเภยหน่อยค่ะ
คิดว่าหมาเอามีดไปคิ้นดูมันคิดว่าหมา เอ๊ะ
มันไม่ใช่หมามันทำไมมีเสื้อมีกางเกงแล้วก็เรียกเพื่อนร่วมงานไปดู
ไปดูว่ามันก็ใช่กระดูกหมาไหมแต่ไปเห็นน็อตที่กระดูกอะ อืม
ไปเห็นน็อตก็เลยเอ๊ะมันไม่ใช่กระดูกหมาแล้ว
ต้องเป็นกระดูกคน ก็เลยบอกให้เขาโทร บอกผู้ใหญ่บ้าน
นี่แหละค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
พลตำรวจตรีธวัฒน์วงสง่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
ก็นำพื้นที่นำเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนพิสูจน์หลักฐานหกลงพื้นที่ค่ะ
ไปพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันขุดนำชิ้นส่วนกระดูกขึ้นมาทีละชิ้น
แล้วจะบอกว่าตอนที่ขุดกระดูกขึ้นมานะ
กลิ่นศพเนี่ยลอยฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะ

ส่วนกระดูกที่พบเนี่ยเป็นกระดูกขาขวา
กระดูกปลายแขนขวาถูกดามด้วยเหล็ก
คาดว่า ผู้ตายน่าจะเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน
กระดูกส่วนคอสวมสร้อยประคำหนึ่งเส้น
หัวกระโหลกที่ขุดพบเนี่ยนะคะอืม
ชิ้นส่วนร่างกายอื่นอยู่ครบ
พบว่าขากันไกลหักแต่ยังไม่สามารถระบุว่า
หักก่อนจะเสียชีวิตหรือหักจากการถูกทำร้ายจนร่างกายเนี่ย
คือไม่ไหวแล้วแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนเนื้อเยื่อเริ่มเน่าแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า
กระดูกที่พบเนี่ยเป็นผู้ชาย
เสื้อลายพรางทหารคลุมทับด้วยเสื้อแขนกุด
ไหมพรมสีแดงนะคะแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นสีดำ
มีกระเป๋าด้านหน้าลักษณะคล้ายกับกางเกงจับหมูหรือ
กางเกงแปะคุณนะฮะปักตัวอักษรสีชมพูด้วยมือคำว่าเหล็กไฟ
กางเกงลักษณะแบบนี้นะคะเราได้ข้อมูลมา
เป็นกางเกงของนักโทษที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำ
อกจากนั้นยังไปพบกระเป๋าย่ามสีน้ำเงินหนึ่งใบ
ภายในมียาเส้นหนึ่งถุงไฟแช็คหนึ่งอัน
ยาแก้แพ้จำนวนหนึ่งแล้วก็พบพระเครื่องหนึ่งองค์
ห่อด้วยผ้าพิมพ์ลายผืนใหญ่ค่ะ
เบื้องต้นแพทย์สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
อายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก เดือน
ครับ ฮะคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เนี่ย นะคะ
นำชิ้นส่วนกระดูกทั้งหมดส่งชนะสูตรที่แผนกนิติเวศ
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
เพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ เปรียบเทียบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
และถูกฆาตกรรมหรือไม่ โดยมีความเป็นไปได้ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถูกฆ่าแล้วนำศพมาฝังอำพลางไว้
ขณะที่ตำรวจหาข้อมูลและเบาะแสเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตเบื้องต้นนะครับ
ในหมู่บ้านที่พบศพเนี่ยหรือหมู่บ้านใกล้เคียงไม่มีใครหายครับ
ฟาร์มหมูในฟาร์มไก่ขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้เคียงก็ไม่มีคนงานหาย
แต่ว่าหากใครสงสัยว่าผู้เสียชีวิตเป็นญาติหรือว่ามีเบาะแสนะครับ
ติดต่อให้ข้อมูลได้ที่สพเมืองพิสุนุโลกครับ